ที่ผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนี้นะครับมีเกมนัดตกค้างสองคู่ด้วยกันนะครับ
โดยคู่เอกนั้นเป็นราชบุรีพบกับเมืองทองนะครับที่เพิ่งพักจากการฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็บุกไปเอาชนะราชบุรีได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นเกมนัดที่สิบแปดนะครับ
ลีกนัดตกค้างครึ่งแรกทั้งสองทีมพยายามบุกเข้าใส่กันนะครับ
ยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ จน กระทั่งครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะครับตั้งป้อม ครอส
ให้เมืองทองบุกนำราชบุรีหนึ่งต่อศูนย์เวลาที่เหลือก็ทำอะไรกันไม่ได้
เกมเมืองทองบุกชนะราชบุรีหนึ่งต่อศูนย์เก็บเพิ่มเป็นสามสิบคะแนนนะครับ
จากสิบแปดเกมขึ้นมาอยู่ที่สี่ส่วนราชบุรีนั้น ไม่ชนะสามเกมติด
มีสิบเก้าคะแนน อยู่ ที่สิบสอง หลังเกมทางโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลของ วรวิทย์เนี่ยยังไม่มาเลยนะครับ
คุณซื้อราชบุรีก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบผลงาน
โดยระบุว่าใช้เวลาตัดสินใจไม่นานเพื่อเปิดทางให้คนที่มีความสามารถ
เข้ามาทำหน้าที่แทนพร้อมขอบคุณแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนทีมและตนตลอด
ผลงานของโค้ชเจี๊ยบกับราชบุรีในศึกไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับ
นัดชนะห้าเสมอสี่แล้วก็แพ้เก้ามีสิบเก้าคะแนนอยู่ที่สอง
มีแต้มอยู่เหนือโซนตกชั้น สาม คะแนนนะครับ ผลอีกคู่นั้นนครราชสีมาชนะเชียงราย หนึ่งต่อศูนย์
ส่วนทางชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ ที่พ้นการกักตัวแล้วก็เมื่อวานนี้ลงซ้อมกับทางต้นสังกัดใหม่อย่าง
คาวาซากิฟอนตาเล่เป็นครั้งแรก หลังการฝึกซ้อมทางชนาธิปให้สัมภาษณ์ว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นและก็ความกระหายสูง
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ตนนั้นก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ปการที่ทีมตั้งเป้าคว้าแชมป์สามรายการใหญ่ในปีนี้คือเป้าหมายที่ท้าทาย
จากนี้ตนก็ต้องซ้อมให้หนักขึ้นเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกวันครับ
ก็รู้สึกว่าทุกคนมีมีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความกระหายกันทุกคน แล้วก็การแข่งขันในทีมค่อนข้างสูงครับก็ผม
ชาติไทยนะครับจะลงแข่งขันนัดชิชตาพบกับออสเตรเลียในนัด
สุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียสอง
พันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายวันนี้นะครับเวลาสามทุ่มโดยถือ
เป็นนัดสำคัญสำหรับการชี้ชะตาเพื่อลุ้นเข้ารอบแปดทีม
แล้วก็ต่อยอดไปถึงการคว้าโควต้าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม จำนวน หก ทีมนะครับ
โดยหลังจากที่เจ้าภาพอินเดียนั้นซึ่งอยู่ในกลุ่มเอถอนทีมออกไป
ก็ทำให้ เอ เอฟ ซี นั้นประกาศว่าทั้งสามกลุ่ม สามกลุ่มนะครับ
จะไม่นับผลการแข่งขันที่พบกับทีมอันดับสุดท้ายในการคิดคะแนนอันดับสามที่ดีที่สุดนะครับ
ซึ่งเงื่อนไขของทีมชาติไทยนั้นก็กำลังลุ้นว่าเป็นทีมอันดับสามที่ดีที่สุด
สามทีมด้วยกันนะครับเงื่อนไขกรณีที่หนึ่งนั้น
หากทีมชาติไทยได้คะแนนจากการไม่แพ้ออสเตรเลียในวันนี้นะครับ
หรือว่าเสมอนั่นเองก็จะการันตีเข้ารอบแปดทีมทันทีนะครับกรณีที่สองนั้น
หากทีมชาติไทยแพ้ออสเตรเลียผลต่างประตูไม่เกิน สิบเอ็ด ประตู
ก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับ ไปดู